คุณผู้ชมครับแหมนางแบบสองคนเมื่อสักครู่นี้
คุณใบตองและคุณเรือนขวัญเนี่ยทำหน้าที่ให้เราได้อย่างดีมากนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ต้องขออนุญาตสลับตัวหน่อยเพราะว่าจะพามาคุยกันให้มากขึ้น
กับสินค้าเครื่องประดับแล้วก็อัญมณีเหล่านี้ เป็นสินค้าเครื่องประดับอัญมณีที่น่าสนใจ
และคนที่ออกแบบที่คิดค้นที่ดีไซน์
ช่วยสร้างรายได้ทำเงินให้กับตัวเองก็เยอะนะครับ
แล้วทำเงินให้กับธุรกิจก็มากเช่นเดียวกัน
คุยกันให้ลึกในวันนี้นะครับเราอยู่กับอีกสองท่านครับ
คุณขจีว่องพาณิชย์หรือว่าคุณจี
คุณสุกัญญาอมรประพาธีรกุล

ครับ คุณหมวยก็ mirror คุณจีก็ mirror ก็คือเป็นการที่เราทำงานร่วมกัน
เงี้ย ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำงานร่วมกันแล้วเราจะผลิตผลงานออกมาให้มันแตกต่างจากอืม

แล้วเราก็ผลิตให้แบรนด์ดังๆในในต่างประเทศเนี่ยก็เยอะค่ะ
คือรับผลิตมาก่อนหน้านี้ อืมแต่ว่าตอนนี้คือก็มาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองเลย ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะมองว่าการทำแบรนด์เนี่ยมันคือสร้างมูลค่าของสินค้าได้ค่ะ ครับ
แต่มันไม่น่าจะง่ายนะครับในยุคนี้ที่เป็นเศรษฐกิจก็ค่อนข้างจะซบเซาเปราะบาง
ที่จำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องจ่ายเราทำยังไงครับ
แล้วก็ต้องออกแบบให้โดนใจลูกค้า คือการออกแบบให้โดนใจลูกค้าเนี่ย
เราต้องรับฟังความคิดเห็นลูกค้าด้วยค่ะอย่างสมมุติ ถ้าเขาใส่แล้วหนักไป ค่ะอ๋อ
เราก็ต้องกลับมาพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงอะค่ะ
แต่ลูกค้าแต่ละคนความต้องการความชอบก็ต่างกันนะครับ ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้ามาร้อยคนไม่ต้องทำร้อยแบบแล้วครับคุณหมวย
ก็คือเราปรับตามอย่างสมมุติตามโซนของแต่ละประเทศด้วยค่ะ
แต่ว่าเราพื้นฐานเนี่ยเราเอาแบรนด์เราเป็นหลัก
เรามีคอนเซปต์แบรนด์ที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
แล้วแต่ละโซนเนี่ยความชอบความต้องการต่างกัน
ที่ผ่านมาเป็นยังไงครับแต่ละโซนในโลกนี้
ก็ผลตอบรับดีเลยค่ะ

คืออย่างเราเราเคยไปโชว์งานที่เยอรมันเงี้ยค่ะครับ
คนเยอรมันก็เอ่อคือ
เขาก็เห็นคุณภาพงานแล้วแบบเฮ้ยนี่มาจากเมืองไทยเหรออะไรเงี้ยค่ะ เขา ค่อนข้างจะ นี่คือ คือคืออันนี้โทษนะ
ครับ อันนี้คือแหวน คือแหวน ใช่ค่ะ

แหวนนะครับ นี่คือใส่แล้ว

คือ ใช่ค่ะ อิงจากดีไซน์
คือลูก ผู้หญิงอะค่ะเขาก็อยากจะได้อะไรที่มันแบบโดดเด่นคอนเซ็ปต์
คือเวลาเราใส่ปั๊บก็จะมีคนมาถามว่า
อันนี้คืออะไรหรือว่าอันนี้ ใส่ยังไงทำไมสวยจังอะไร อืม

ทนโทษนะครับ คุณ คุณจีลองใส่ดูแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้อาจจะ โอ้โห มัน
มันไม่ยื่นยาวออกมาเยอะเกินไปเหรอครับ?
ก็เหมือนกับเป็นเวลาเราไปค็อกเทลเราก็ถือแก้วอะไรอย่าง งี้ อ๋ออ๋อ
อยากให้ ดูเด่น อยากให้นิ้วดู เด่นก็ จะเป็นแบบนี้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้การคิดการดีไซน์อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณหมวยบอก
คือต้องดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลักด้วย

ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเทรนด์ของลูกค้าเป็นยังไงครับ
แล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปครับ
จริงๆ คือลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเราก็ต้องพัฒนาตลอดเวลาค่ะ อืม
อย่างเราแบบเอ่อเราไปที่เยอรมันใช่ไหมคะ ลูกค้าก็อย่างหนึ่ง
หรือเรากำลังจะไปแฟร์ที่เซี่ยงไฮอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็คอยที่จะแบบเหมือนส่งข้อมูลให้ เราว่า อืม
ลูกค้าทางนู้นเป็นยังไงไซส์มันควรจะ เป็นเท่าไหร่ อืม
ราคาที่เหมาะสมที่มันจะแบบไปได้เงี้ย คือเป็นยังไงเงี้ยครับ

รูปแบบของอัญมณีเครื่องประดับที่คนจะนิยมใส่

คือถ้าอย่างเราไปงานบางกอกเจมเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันมีแบบโหเป็นรอยรอยบูธเง
ค่ะแล้วเราจะทำไงให้เราโดดเด่นอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องแบบอย่างที่บอกคุณหมวยบอกว่าเอาดีไซน์ขึ้นมานำ
คือมันน่าสนใจอยู่แล้ว คือต้องหาตัวตนของตัวเองให้ชัด ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะก็ก็ก็ส่วนใหญ่ที่เราคุยผ่านมาก็จะเป็นลักษณะนั้น ใช่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ก็คือแหวนตัวนี้ค่ะ มันจะดีไซน์มาจากเรื่องการใช้เสียง

ก็เป็นลักษณะที่เวลาเรา ดีไซน์เราอ๋อ
คือถ้าเสียงเข้ามาแล้วมันจะแบบขยายออกไป

แต่ว่าคือจากจากสิ่งที่เราเป็นนามธรรมออกมาทำเป็นรูปธรรม อ๋อ ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือ ที่ที่ขายดี ค่ะ
เขาก็ยกไปทั้งทั้งทั้ง เซตเลย คือเอาไปขายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อืม ครับ
พวกนี้ต้องตั้งราคายังไงครับแพงเกินไปคนก็ไม่ซื้อนะครับคุณหมวย

ก็คือเป็นเรียกว่าราคาที่เหมาะสมดีกว่า
เพราะว่าคุณภาพแล้วก็ดีไซน์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องควบคู่กันไปด้วยค่ะครับ อืม

คือหนึ่งอยากจะทำแบบนี้บ้างอยากจะมีแบรนด์ของตัวเอง ค่ะ

ซึ่งณปัจจุบันนี้ค่ะรัฐบาลให้การสนับสนุนเยอะ มากอืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบกระทรวงส่งเสริมอุตสาหกรรม
กระทรวงพาณิชย์ แล้วก็สถาบันอัญมณีค่ะครับ
จากภาครัฐค่อนข้าง ค่อยๆ เริ่ม นี่คือในฐานะเจ้าของธุรกิจคราวนี้ ถ้าคนอยากจะมาเป็นนักออกแบบพวกจิวเวลรี่ต่างๆ เหล่านี้เป็นเป็นเหมือนกับครีเอทีฟ เป็นดีไซเนอร์แนะนำยังไงครับ ค่ะ ก็
เราก็ต้องดูก่อนว่าในตลาดมีอะไรบ้าง
แล้วก็ศึกษาตัวเราว่าเราชอบอะไร

แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคำแนะนำเพิ่มเติม
สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อล่ะครับ

เป็นสิ่งที่อาจจะช่วยเพิ่มความสวยงาม
ให้คนที่รักหรือทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้น
แนะนำยังไงดีครับ เวลาเลือกเวลาซื้อ
เดินเข้าไป ชอบมันไหนเรารู้สึกว่าเราอิน กับมันเราแบบเจอปุ๊บชอบเฮ้ยอืม

คำแนะนำเบื้องต้นที่ให้คุณผู้ชมได้ลองดูในวันนี้
ก็คือเป็นทางเลือกเป็นอีกหนึ่งอาชีพ

ก็ต้องเรียนเปิดรับเรียนรู้ตลอดนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่คือทุกวันจะต้องมี
ความกระตือรือร้นที่จะแบบว่าอยากตื่นขึ้นมาแล้วทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นั่นคือคนที่สนใจอยากจะอยากจะมาเป็นดีไซเนอร์

คนที่จะมาทำอาชีพนี้ต้องถามตรงๆนะครับ
ก็ขั้นแรกเขาอาจจะยังไม่ค่อยโอเคค่ะ

ก็หลายแบรนด์ก็เติบโตขึ้นดีค่ะ

แต่นี่คือขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็ประสบการณ์
ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นอย่างที่คุณหมวยบอกด้วยค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้เราพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับคุณผู้ชม
นี่คืออีกหนึ่งความน่าสนใจของเครื่องประดับแล้วก็อัญมณี
สร้างความภาคภูมิใจสร้างรายได้ให้กับประเทศ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองในฐานะอาชีพด้วย

ขอบคุณคุณหมวยขอบคุณคุณจีขอบคุณครับ